ตามความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีคนร้ายบุกเดี่ยวครับ
เอาท่อนเหล็กไปนะฮะแล้วก็ไปทำร้าย

ตอนนี้เป็นข้าราชการบำนาน
อยู่ที่บ้านถูกทำร้ายจนเจ็บสาหัสครับ

จากนั้นในช่วงค่ำคุณตาเสียชีวิต
วันนี้ครับทางลูกหลานของผู้ตายเนี่ยนะฮะ
เรียกร้องความเป็นธรรมและขอให้จับคนร้ายให้ได้
และนี่คือภาพหลักฐานสำคัญครับ
เข้าช่วยเลย หมดหนี ไปโรงพยาบาลแล้วลุงเพยใจเย็นๆไม่ไม่เป็นไร
นี่คือภาพนาทีตอนช่วยเหลือ ค่ะ
คุณลุงเภยหรือว่าคุณตาเภยนะฮะ
ถูกคนร้ายทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส

ก่อนหน้านั้นครับมีภาพวงจรปิดครับ

แล้วก็ก่อนที่จะเข้าไปก่อเหตุภายในบ้านนะฮะ

เวลาในวงจรปิดนี่คือประมาณสักเที่ยงสี่สิบเจ็ดนาที
ตอนที่คนร้ายขี่มอเตอร์ไซคันนี้มาจอด
จอดเทียบที่หน้าบ้านแล้วก็เดินเข้าไป
และใช้ท่อนเหล็กทุบตีทำร้ายจนคุณตาเจ็บหนักนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ สิบห้า กันยายน
หลังจากนั้นครับพอก่อเหตุเสร็จแล้ว
คนร้ายก็ขี่รถหลบหนีไปเห็นอาวุธในมือเขาไหมฮะ
หลังจากหลบหนีไปแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็รีบมาช่วยเหลือ
หลังจากที่ชาวบ้านเขามาเจอว่า
คุณตาเภยถูกทำร้าย แล้วก็ตามเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาฮะ ค่ะ
คุณตาเภยหรือว่านายศักดิ์ชายอายุเจ็ดสิบสามปีครับ
เป็นข้าราชการบำนานเคยเป็นทหารมาก่อน
ถูกทำร้ายมีแผลแตกขนาดใหญ่ที่หัว
หมดสติจมกองเลือดภายในร้านขายของชำ

ที่อำเภอนาดีจังหวัดปลาจีนบุรีเมื่อวานนี้ครับ

ระบุเอาไว้ว่าตอนเที่ยงสี่สิบเจ็ดนาทีเมื่อวานนี้ใช่ไหมครับ
แต่เวลาเกิดเหตุจริงนี่คือประมาณสักบ่ายสองโมงสิบหกนาที
เวลาจริงกับเวลาในวงจรปิดไม่ตรงกัน
วงจรปิดจับภาพคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์ออโตเมติกสีดำ
จอดที่หน้าร้านแล้วก็จับภาพอีกทีคือในร้าน
นาทีนั้นคือถือแท่งเหล็กเอาไว้
ขยับตู้ไอติมมาบังร่างของตะเภยเอาไว้
ตอนนั้นโดนตีจนเจ็บหนักแล้วนะครับ
แล้วคนร้ายเนี่ยถอดกล้องวงจรปิดในร้านออกไปด้วย
แล้วออกมาขี่รถมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปครับ

แล้วหมาก็เริ่มเห่าแล้วจังหวะนั้นเขาไม่กลัวหมาเลยนะ

สองตัวออกมายืนเห่าเขาก็ยังหน้าตาเฉยแล้ว ก็สตาร์ทมอเตอร์ไซค์จะหลบ หนีเนี่ย สตาร์ทรถ
หันไปมองหลังนิดนึงสตาร์ทรถต่อแล้วก็ขี่หลบหนีไปเลยครับ โอ้โห
ใช้เวลาการก่อเหตุทั้งหมดประมาณเจ็ดนาที

เขารู้ได้ยังไงว่า คนตายอยู่ในบ้านเพียงคนเดียว อืม นั่นน่ะสิ
แล้วมีวงจรปิดอยู่ภายในร้าน ถอดวงจรปิดออก ค่ะ
ตำรวจสภนาดีครับตรวจสอบที่เกิดเหตุครับ
พบกองเลือดที่ชั้นวางขวดซอสปรุงรสใกล้กับตู้แช่ไอติมแล้วก็โต๊ะคิดเงิน
เบื้องต้นพบว่าเงินสดประมาณหนึ่งหมื่นบาท
สร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทและปืนลูกโม่หนึ่งกระบอก
มูลค่ารวมแล้วเป็นแสนบาทศูนย์หายไป
คนที่ไปเจอว่าตะเภยถูกทำร้ายในชื่อว่าตะผ่องครับ

แล้วเห็นว่าตู้ไอติมมันถูกเลื่อนมาชิดกับโต๊ะคิดเงินเลย
มันปิด ทางเดินปกติมันต้องเป็นทาง เข้าออก ได้สิ ค่ะ ผมเห็นคุณเห็นตรง นี้นะ
ทำไมตั้งตู้ไอติมแปลก ตะโกนเรียกเจ้าของร้าน
ทำไมเงียบจนกระทั่งเห็นว่านอนจมกองเลือดอยู่ที่พื้น
จังหวะนั้นเนี่ย ตะเภยพยายามส่งเสียงขอความช่วยเหลือนะครับ
ตัวเองเจ็บหนักมากแล้วแต่ก็ต้องการขอความช่วยเหลือ
รีบไปตามคนมาช่วยเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสองโมงกว่า

ไปตามคนก่อนมาช่วยกัน แค่นี้แหละครับ ช่วงนั้นช่วงเวลาประมาณเท่าไหร่ครับ ครับประมาณบ่ายสองโมงครึ่งนี่แหละ ทางคดีครับตำรวจคาดว่าคนร้ายตั้งใจพกอาวุธก็คือ
เหล็กยาวท่อนเหล็กท่อนนั้นนะฮะมาลงมือก่อเหตุ
อาจจะต้องการชิงทรัพย์หรือไม่อย่างไร
แล้วคงจะรู้ว่าผู้ตายมีปืนด้วย
ฉวยโอกาสทำร้ายร่างกายจากด้านหลังครับ
ผู้ตายนั้นล้มจมกองเลือดเจ็บสาหัส

แล้วเลื่อนเอาตู้ไอติมมาบังร่างเอาไว้เพื่อไม่ให้สังเกตเห็นได้ง่าย
วาดเอาทรัพย์สินก่อนจะหลบหนีไปพร้อมทั้งถอดกล้องวงจรปิดภายในร้านด้วย
คือที่ร้านเนี่ยจะมีกล้องภายนอกก็คือมุมนี้ที่เห็นแล้วก็ภายในร้าน
สันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะรู้ความเคลื่อนไหวของที่ร้านแล้วก็ผู้ตายเป็นอย่างดี
มาดูลาดเราเอาไว้ก่อนหรือเปล่ามีการตระเตรียมการเอาไว้ล่วงหน้านะฮะ
เพราะว่าแต่งตัวมิดชิดใส่ถุงมือสีดำปิดบังใบหน้าสวมแมสใส่หมวก
นี่นะฮะ หลังจากนั้นก็ถอดกล้องวงจรปิดหลบหนีไปแล้วใช้เวลาก่อเหตุแค่แป๊บเดียวเอง
ตำรวจอยู่ระหว่างการเร่งตามตัวล่าสุดครับเช้าวันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่
ไปเจอกับลูกสาวของผู้ตายบอกว่าพ่อเนี่ยเสียชีวิตเมื่อคืนนี้
ช่วงหัวค่ำประมาณสักสามทุ่มกว่าเพราะว่า บาดเจ็บหนักมากครับ
กระโหลกร้าวกรามหัก หมอเนี่ยยังตรวจไม่ละเอียดว่าถูกกระสุนปืนด้วยหรือไม่
และอยากวิงวอนให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้เพราะนี่เป็นการกระทำที่อุกอาจมาก
และโหดร้ายมากกลางวันแสกยังทำได้แม้แต่คนเท่าคนแก่ครับ
ไม่ตรวจละเอียดว่าโดนกระสุนปืนหรือเปล่าก็ช่วยติดตามคนร้ายให้หน่อยนะคะจับตัวให้ได้เพราะมันอุกอาจมากมันทำกับคนแก่ได้ขนาดนี้เพราะมันเหตุการณ์มันเกิดกลางวัน
และอีกอย่างพ่ออยู่คนเดียวมันไม่น่าทำกันถึงขนาดนี้หนู
ไม่แน่ใจเบาะแสคือไม่แน่ใจว่ามันมาทางไหน
เพราะเพิ่งมาอยู่กันใหม่ด้วยเพิ่งกลับมาอยู่บ้านได้ปีนึง
โหดร้ายมากนะครับมาก่อเหตุช่วงประมาณบ่ายสองกว่า
หลังจากนั้นคนเจ็บเสียชีวิตในช่วงหัวค่ำ

ทางครอบครัวไปรับศพผู้ตายนะครับ
เพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดโพศีอำเภอนาดีจังหวัดปลาจีนบุรี

ส่วนทางคดีตำรวจจะเร่งจับกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุให้ได้โดยเร็วฮะ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ
นาทีฆ่าคุณตาวัยเจ็ดสิบสาม